เขาก็ไปหยิบพวกกาฟงกาแฟมา
แล้วแทนที่จะจ่ายตังค์ไม่จ่ายตังค์นะ

เออขโมยแถมพอตำรวจไปตามตัวนะ
ยังบอกตำรวจด้วยว่าแน่จริงก็ยิงดิบอกแบบนี้

นี่เห็นภาพแวบแรกรู้เลยไม่ปกติแน่

เป็นจังหวะที่ตำรวจสพเมืองร้อยเอ็ดเนี่ยนะคะไปรวบตัว
หลังจากที่ผู้ชายคนนี้เขาเข้าไปหยิบของในร้านสะดวกซื้อ
โอ้โหนี่ต่อสู้กับตำรวจด้วยนะ
ตำรวจก็ต้องใช้อุปกรณ์ไม้งามจับกลุ่มนะฮะ
นี่เห็นไหมท้ายที่สุดคือก็โดนคุมตัวได้
แต่ต้องบอกก่อนเขาเข้าไปในร้านสะดวกซื้อ
ที่สาขาถนนกองพลสิบตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด
ก็หยิบกาแฟกระป๋องหยิบนมถั่วเหลือง
แทนที่จะไปจ่ายตังค์ที่แคชเชียร์ไม่จ่ายค่ะ
เดินออกมาเฉยเลยและแถมทำสีหน้าไม่พอใจใส่พนักงานด้วยนะ
ตำรวจก็ต้องตรวจสอบตามตัวอยู่พักนึงเลยแหละ
เพราะว่าผู้ชายคนนี้เขาเดินไปหลบตามถนน
มุ่งหน้าไปยังสถานีขนส่งกลางเมืองร้อยเอ็ด
แล้วพอเจอตำรวจเนี่ยจังหวะที่เขาเจอตำรวจ
ตำรวจก็ถืออาวุธแล้วนะถือไม้งามเตรียมคุมตัวแล้ว

พอสบโอกาสปั๊บผู้ก่อเหตุเนี่ยหันมาเขามีมีดด้วยนะคะ
ชักมีดทำท่าเหมือนจะสู้
ตำรวจก็เอาไม้งามนี่แหละไปจู่โจมเข้าแบบนี้
นอกจากเจอมีดแล้วเนี่ยในกระเป๋าก็ไปเจอกระสุนปืนจุดสามแปดอีกหนึ่งนัด

ผู้ชายคนนี้คือนายชุติพงศ์ต้นเกรดอายุสามสิบสี่ปีค่ะ
เป็นคนอุดรตำรวจก็จับแล้วก็ตั้งข้อหาวิ่งราวทรัพย
พกพาอาวุธมีดแล้วก็มีเครื่องกระสุนปืนในความครอบครอง
โดยไม่ได้รับโดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็ส่งตัวไปดำเนินคดีนะคะ